ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าหลังจากที่ทางด้านของพีชนั้น
ประสานขอมอบตัวกับตำรวจนะครับทางด้านของตำรวจภูธรโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครนำตัวพีทพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากที่ไปกุเรื่องมีคนถูกหวยเก้าสิบล้านจากแผงของตนเองนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไร

ครับ ครับคุณอรัชพรคุณทัศนัยครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบ
ห้า นาทีที่ผ่านมาหรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ทางนายพีทเนี่ยก็ถูกทางตำรวจสภ.โคกขามนะครับ
นำตัวมาทำการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับแล้วก็
นายพีทเนี่ยยอมรับความผิดในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าเขายอมรับทำไปเพราะว่านึกสนุกแล้วก็ทำส่งกัน
ในกลุ่มเพื่อนนะครับในเรื่องของการปลอมแปลงตัวเลข
ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องจะหลุดไปสู่สาธารณะนะครับ
ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยไปโดยการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะครับ
ทางนายพีทเนี่ยก็มีสีหน้าที่สลดแล้วก็เครียดพอสมควรนะครับ
แล้วก่อนที่จะมีการจบการแถลงข่าวก็มีการร้องไห้ของนายพีทด้วยนะครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงการสัมภาษณ์ของนายพีทเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากันครับ
ขอโทษ ทุกๆคนที่ติดตามผม ผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับ
ถ้าต่อไปนี้ผมก็จะไม่ทำอย่างนี้อีก หรือว่าเล่นอะไรผมก็จะให้ระมัดระวังมากกว่านี้
เพราะว่ามันมีความรู้สึกต่อความรู้สึกพี่น้องทุกคน
ครับนี่ผมก็เช้าก็เจอแม่ก็กราบโทษกราบเท้าแม่เรียบร้อยแล้วก็
ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น ทุกคนเดือดร้อนว่าผมหมด

ขอโทษครับ โอเคนะครับ
ชุดสืบสวนนะครับได้ข้อมูลเบื้องต้นได้รับการประสานงานจากทางญาตินะครับ
ให้ตำรวจเดินทางมารับตัวในพีทที่บ้านพักแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอ
มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครซึ่งตำรวจนะครับ
ก็ได้มีการนำกำลังเข้าไปควบคุมตัวตามที่ญาติได้แจ้งไว้นะครับ
และมีรายงานนะครับว่าขณะที่เจ้าหน้าที่พบตัวนายพีทเนี่ย
ตอนนั้นในพีทมีสีหน้าปกติไม่ได้เคร่งเครียดหรือว่ากังวลอะไรนะครับ
และนายพีทก็บอกกับตำรวจตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
ว่าเขารู้สึกสำนึกผิดก็เลยให้ญาติเนี่ยโทรศัพท์มาบอกตำรวจ
และยืนยันว่าการที่เข้ามอบตัวช้าไม่ได้หลบหนีไปที่ไหน
และไม่ได้มีการต่อรองเงื่อนไขใดๆในการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็นายพีทนะครับได้ยอมขอโทษกับทุกๆคนนะครับ
ที่ต้องมาเดือดร้อนจากการกระทำของตน โดยสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเกิดจากความนึกสนุก
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าภาพจะหลุดออกสู่สาธารณะที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับ
ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยไป และก็รู้สึกผิดเช่นเดียวกันครับ
ที่ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยต้องเสียเวลาในการขับรถเดินทางมาที่ปั๊มที่ตน
มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่นะครับและเขาก็ยืนยันด้วยว่าหลังจากนี้
จะยังคงขายลอตเตอรี่ต่อไปนะครับแม้จะถูกสังคมมองเป็นคนโกหก
เป็นคนลวงโลกก็ตามครับ คุณอรัชพรครับคุณทัศนัยครับต้องบอกว่าขณะนี้เนี่ยตำรวจก็ได้มีการนำตัวไปสอบปากคำ
พีทเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ข้อหาเนี่ยหนึ่งข้อหาแน่ๆแล้วก็คือความผิดพรบคอมพิวเตอร์ส่วนอีกสองข้อหาเนี่ยอยู่ระหว่างการรอของทางศาลนะครับ
จะมีข้อหาในส่วนของช่อโกงแล้วก็ขายลอตเตอรี่เกินราคานะครับ
อีกหนึ่งข้อหาเนี่ยคิดว่าน่าจะมีเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ก็คือในส่วนของที่มีการปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ซึ่งส่วนนี้เนี่ย
ทางตำรวจบอกแล้วว่าได้มีการส่งชุดไปทำการสืบสวนสอบสวนที่ผู้ค้า
แล้วก็ทางกองสลากที่เป็นเจ้าของสลากกินแบ่งด้วยนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าในช่วงบ่ายวันนี้ถ้าตำรวจทำเรื่องเสร็จทันนะครับ
ก็จะมีการฝากขังในพิษทันทีที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร
แต่ถ้าหากว่าไม่ทันก็จะฝากขังในวันพรุ่งนี้ครับ

ครับขอบคุณคุณนัทพงศ์นะฮะก็ต้องบอกว่า
เขาก็ขอโทษขอโพยสังคมกันไป
แน่นอนคนที่เดือดร้อนตามมาคือแม่แฟนแล้วก็น้อง

ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่ตั้งใจ

แล้วก็มีการยืนยันว่าโอ้โหมีต้นคั่วมีคนซื้อจริงต่างนานา
มันก็ขัดแย้งปฏิถีกับคำให้การในวันนี้ด้วยนะฮะ

เขาก็สารภาพแล้วก็ขอโทษก็อยู่ที่สังคมนะคะ

แต่ว่าคือพอทุกวันนี้มันเป็นโลกออนไลน์เนาะ

ว่าอันไหนจะมีคือนอกจากเรื่องประเด็นสลาก
จะมีประเด็นเรื่องของโกงสลาก

อาจจะไปเกี่ยวข้องกับด้านมืดอย่างอื่นอีก

แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณนัทพงศ์บอกไว้
อีกหนึ่งข้อหาที่ก็น่าจะถูกแจ้งเพิ่มแน่

หรือว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย

มีการตัดต่อของนายพีชเจ็ดแผ่น
ปกสลากที่นายพีชนำมาโชว์อีกหนึ่งแผ่น
เอกสารที่ยี่ปั๊วสลากยืนยันว่า

และหลักฐานการถูกข่มขู่จากบุคคล

ที่จะให้นายอัจฉริยะหยุดออกมาเคลื่อนไหว
หลังพบพิรุษเกี่ยวกับเรื่อง เก้าสิบ ล้านบาทเนี่ย
เอาทั้งหมดนี้มาร้องเรียนกับผู้อำนวยการ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ตรวจสอบเอกสารค่ะ
โดยเฉพาะเอกสารที่ยี่ปั๊วยืนยันว่า
ขายเลขชุดจำนวน สิบห้า ฉบับ
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาทให้กับนายพีชจริง
เพราะการนำแลกชุดมาจำหน่ายจำนวนมากเนี่ย
มีความผิดในข้อหาจำหน่ายเกินโคต้าได้

คือถ้ามีคนแบ็คมีคนสนับสนุนขนาดนี้
ถึงขั้นส่งมาขู่ถึงขั้นส่งหลักฐานมาแบบนี้
แปลว่ามันอาจจะมีการทำเป็นขบวนการ
เพื่อหวังผลทางการตลาดก็ได้
มีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท
ก็มีคนแห่ไปซื้อหวยชุดกับนายพีช

เพราะว่าเขาขายหวยชุดในแต่ละวันได้มากกว่าหนึ่งล้านบาท
วันเดียวเกลี้ยงคนนั่งรถเหมารถกันไปจากปราจีนบุรีจากที่ไหนต่อที่ไหน
แล้วกี่วันนะคุณอยู่สักสองสามวันได้นะที่เป็นแบบนั้น
อืม ซึ่งนายอัจฉริยะก็เลยเรียกร้องนะคะ ให้รัฐบาลเร่งช่วยแก้ไขปัญหาการขายสลาก
กินแบ่งรัฐบาลเกินราคาด้วย เหมือนกับที่คุณสุภาพพูดเมื่อสักครู่นี้แหละ
ว่าปัญหามาเฟียกองสลากจะแก้ได้ แต่ก็อยากที่จะให้พยายามแก้
อย่างน้อยถ้าทำให้ดีที่สุดก็ขอให้ทุกคนได้ซื้อในราคา แปดสิบ บาท
ตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ และอยากที่จะให้ดำเนินคดีกับนายพิน
ยี่ปั๊วที่ออกมายืนยันด้วยว่าหวยชุดถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน เก้าสิบ ล้านบาทถูกจำหน่ายไปจริง
ควรจะเข้ามากวาดล้างมันสิ้นซากสักทีประชาชนจะได้ซื้อหวย

บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง กองสลากต้องมีหน้าที่คือรับผิดชอบต้องมาควบคุม